ข่าวต่อไปที่มีเหตุการณ์มาให้ดูสามเหตุการณ์ด้วยกันนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์แรกเนี่ยเป็นคลิปที่ได้มาจากโลกโซเชียลนะคะ

เป็นคลิปจากวงจรปิดค่ะ

แต่ใส่หมวกกันน็อกกันครบทุกคนเลยนะคะ
ผู้หญิงเป็นคนขี่คนซ้อนท้ายเป็น

คือผู้หญิงเป็นคนขี่คนสุดท้ายเป็นผู้หญิงแต่งชุดนักเรียนและมีเด็กอีกคนนั่งหน้าสุดสามคนใส่หมวกกันน็อก แล้วคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยจอดรถเพราะว่าคุยโทรศัพท์แล้วก็สักพักอย่างที่

มีรถเก่งวิ่งมาด้านหลังเบรกไม่ทันก็ชนท้าย
พื้นเลยนะคะคลิปนี้ไม่ได้ให้รายละเอียดไว้ว่าสามคนนี้ได้รับบาดเจ็บ
มากน้อยแค่ไหนแต่ระบุเอาไว้ว่านี่เป็นอุทาหรณ์นะคะ
เวลาจะจอดรถจะมอเตอร์ไซค์ก็ดีรถเก๋งก็ดี
เวลาจอดต้องจอดชิดขอบทางนะคะไม่อย่างนั้นก็มีสิทธิ์กระเด็นแบบนี้ได้ค่ะ
ไปดูอีกคลิปนึงนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางค่ะ
รถกระบะสีน้ำเงินคันนี้กำลังรอเลี้ยวกลับรถนะคะแล้วก็มีรถกระบะอีกคันนึง
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนี่เสียหลักมาจากไหนไม่รู้ล่ะค่ะ
พุ่งมาแล้วก็เฉียวชนกันกับคันนี้แล้วก็ไปชนกับเกาะกลางถนนอีกที
รถคันที่เสียหลักมาเนี่ยพลิกตะแคงแบบนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวแยกบ้านศพพลึงบนถนนพหลโยธินสายงาวลำปาง
คนขับรถกระบะสีน้ำเงินคือนายเสมอผู้หยับค่ะ
รถกระบะที่พุ่งเข้ามาเนี่ยเกือบชนประสานงาเข้าเต็มแล้ว
แต่ว่ามันกลายเป็นแค่เฉียวไปนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ
ถ้าเกิดชนประสานงาขึ้นมาจริงเนี่ยน่าจะมีการสูญเสียถึงขั้นชีวิตกันได้
ส่วนเรื่องสุดท้ายเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะคุณผู้ชม
จับตาดูให้ดีค่ะนี่คือถนนสองเลน
ฝนก็กำลังตกปล่อยรถที่ติดกล้องวิ่งอยู่เลนขวานะคะ
แล้วก็ขับไม่ได้เร็วมากคือเลนขวาปกติมันเป็นเลนทำความเร็ว
แต่เนี่ยค่ะเหมือนเขาขับช้า รถคันที่อยู่ข้างหลังก็เลยแซงมา
แล้วเกิดอะไรขึ้นเสียหลักแซงมาเสียหลักสายไปสายมา
เนี่ยค่ะกระบะคันสีดำแซงฟ้าบเข้ามาแล้วก็เหมือนไม่รู้ล้อฟรีหรืออะไร
ถนนลื่นเพราะฝนมันตกปล่อยก็เสียหลักชนเกาะกลางแล้วก็พลิกคว่ำไปเลยนะคะ
ก็เป็นอุทาหรณ์อีกหนึ่งอุทาหรณ์เหมือนกันสำหรับสายปาด
คือไอ้การปาดหน้ากันไปกันมาเนี่ยมันได้ความสะใจก็จริง
แต่ผลที่ตามมามันไม่คุ้มกันนะคะมันเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้
เพราะฉะนั้นหนึ่งเลยนะคะเตือนหนึ่ง
เลนขวาจริงมันก็เป็นเลนเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ทำความเร็วอะเนาะถ้าเราไม่ได้ขับเร็วมาก
เราก็ควรจะออกไปเลนซ้ายให้คนที่เขาต้องต้องรีบไปอะวิ่งเลนขวา
แต่ก็อย่างที่บอกถ้าสมมุติว่าคนข้างหน้าเราขับช้าจริงแล้วเขาไม่ยอมเปลี่ยนเลน
แล้วก็เปลี่ยนเลนแล้วก็แซงกันดีค่ะ
แซงเข้าข้างหน้าเร่งเครื่องแซงกันดีๆไม่ใช่ปาดกัน

เพราะพอปาดมาก็เปิดเกิดเป็นแบบนี้ค่ะก็เลยเป็นอุบัติเหตุไป